ตอนนี้ทางด้านของศาลจังหวัดธัญบุรีเขาออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
สำหรับผู้ที่ไปก่อเหตุฆ่าหญิงวัย สามสิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
คาห้องพักที่แถวรังสิตเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
หลังนางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือเปิ้ลอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกคนร้ายฆ่าเสียชีวิตภายในห้องพักซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ
โดยศพอยู่ปลายเตียงติดประตู
มีเสื้อผ้าคุมร่างเอาไว้ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งในสภาพเปลือยเปล่า
ไม่สวมเสื้อผ้าขึ้นอืดค่ะถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ
ที่คอแล้วก็ปากมีชุดเรสสีแดงเนี่ยมัดเอาไว้จนแน่น
อันนี้เราทำกราฟิกให้เห็นภาพกัน
ตรวจสอบในห้องเนี่ยข้าวของถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเต็มห้องเลยนะคะ
นอกจากนี้ทรัพย์สินของผู้ตายบางอย่างหายไป
เช่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งด้วย
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าขาดอากาศหายใจ
จากการถูกอุดกั้นบริเวณปากและจมูก
ทีนี้เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับนายเถลิงศักดิ์
สุกวารีอายุสี่สิบสามปีเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่า
นางสาวเพ็ญพิมลแล้วแล้วก็มีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และแนวทางการสืบสวนของตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิต
รู้จักกันมาก่อนและเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหา
พบว่าเคยถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมา
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปพบผู้ชายคนนึงที่เขาคาดว่าจะเป็นคนร้าย
คนนี้ เดินไปที่ห้องพักของนางสาวเพ็ญพิมล
เป็นคนสุดท้ายเวลาประมาณสัก ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีของคืน
วันที่สามกันยายนชายคนนี้เดินเล่นโทรศัพท์
สวมเสื้อยืดด้านในแล้วก็เสื้อคลุมสีแดง
นุ่งกางเกงขายาวเนี่ยภาพตามนี้เลยค่ะ
แต่งตัวตามนี้เลยเข้าไปในห้องเกิดเหตุ
เป็นคนสุดท้ายแล้วก็กลับออกไปโดยใช้บันไดหนีไฟ
ออกทางข้างห้องพักค่ะข้างหอพัก
ออกไปสักประมาณตีสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่สี่กันยายน
นอกจากนี้ยังไปพบหลักฐานอีกนะ
ว่านายเถลิงศักดิ์เนี่ยนะคะโอนเงินให้กับผู้เสียชีวิตเนี่ย หนึ่งพัน บาท
มีการแชทข้อความโต้ตอบกันไปมา
ตำรวจก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยหลักฐานจะโยงไปแน่ชัดเลยว่า
เป็นคนมือลงมือก่อเหตุแน่
ทีมข่าวไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากห้องข้าง
เขาก็เล่าว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาได้ยินเสียงคนกรีดร้องเสียงดังลั่นเลยล่ะค่ะ
แล้วก็เสียงทุบฝาผนังห้องคร่ำครวนเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่าง
คือเขาเองก็คิดว่าต้องเป็นคนตีกันในหอพักแน่
ทีนี้รุ่งเช้าเดินผ่านห้องผู้ตาย
เขาก็ยังเห็นว่าก็เปิดไฟตามปกติก็คิดว่าไม่มีอะไร
ไม่น่าจะมีใครตายหรือว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไร
จนกระทั่งมารู้อีกทีหนึ่งนะครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากเสียงที่เขาได้ยินนี่แหละ
ก็เลยรู้สึกเสียใจที่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรผู้ตายได้เลย
จนตอนนี้คนที่อยู่ข้างห้องก็ต้องย้ายออกไปแล้วนะคะ
เพราะว่าได้ยินเสียงแล้วก็รู้สึกว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้